เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ได้เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกที่แล้ว
คือเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบอยู่ที่สุราธานีค่ะ
แม่ของเธอก็ตกใจว่าน้องป่วยเป็นอะไร
เพราะว่าเลือดออกตามร่างกายออกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่มีบาดแผลด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับเด็กอายุเจ็ดขวบคนนี้ค่ะ
อ้าวเคียบ

เนี่ยค่ะ ไม่มี เริ่มมันออกได้ยังไง
มันไม่ได้ที่ว่าออกมาแบบตรงนี้เป็นเส้นเลือดแล้วต้องออกตรงนี้นะ
เนี่ยเนี่ยออกนิ้วเดิมเมื่อกี้ก็ออกนิ้วนี้ ที่เดิม ว่า
ทำยังไงเนี่ย

พอถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกเลย เยอะมากเลย ตอนก่อนที่ว่าจะออกแบบเนี้ยเป็นสีเป็นเป็นสีจางนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นก็คือเข้ม โอ้คือขึ้นชื่อว่าเลือด
เนี่ยออกตรงไหนก็ตกใจเนี่ยคุณนัทพงศ์ดูสิอ่า เนี่ย มันมันแทบจะ คือไม่ได้ออกซึมๆนะโอ้โห ออกเยอะอะ

ไม่ใช่เฉพาะออกตามจุดที่เป็นเส้นเลือดด้วยนะคะมันไปได้ทุกจุดเลย
ฝ่ามือหลังมือนะคะคือ
เราเห็นแบบนี้เนี่ยค่ะแล้วแม่เขาต้องระหว่างที่คุยกันอะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่านั่งคุยอยู่นี่ก็ออกมาตั้งเยอะนะคะ
แม่นี่ต้องเอาคอยทิชชู่ซับอยู่ตลอดเวลา
พอไปดูว่ามันออกมาจากไหนก็ไม่พบบาดแผลเลย
ก็เป็นผิวหนังเราปกตินี่แหละนะคะ
คุณพิมการค่ะแม่ของน้องแพรวา
ก็เล่าให้ฟังบอกน้องก็เป็นเด็กร่าเริงเหมือนเด็กทั่วไปล่ะค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เจ็ดเมษายน
น้องเริ่มมีเลือดออกทางจมูกอย่างเดียวก่อน
คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นโรคริดสีดวงจมูก

หลังจากนั้นแปดเมษายนเริ่มออกทางตาทางหูทางผิวหนัง
เล็บแล้วก็สดืออย่างที่เราให้ดูภาพหน้าจอนี่แหละค่ะ
คุณหมอตรวจอย่างละเอียดเลย
ผลเลือดก็เป็นปกติทุกอย่างนะคะไม่มีผิดปกติอะไรเลย
สันนิษฐานกันว่าอาจจะเกิดจากโรคเหงื่อออกเป็นเลือดหรือเปล่า
ก็มีการนัดตรวจกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่ง
คือตามภาษาคนเป็นแม่หรือใครก็แล้ว
แต่ถ้าเราเจอคนใกล้ชิดหรือแม้แต่ตัวเราเอง

ทุกคนก็ต้องกังวลใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของตัวเอง
คุณแม่ก็บอกว่าอยากจะให้คุณหมอที่เชี่ยวชาญ

แล้วพอกลางคืนมาออกตาออกหู
แล้วพอเช้าของอีกวันหนึ่ง
ก็คือตามตรงอื่นตามมาด้วย

ใช่ค่ะแต่น้องไม่มีแผล

เจ็บแสบแต่ว่าพอมันออกแล้วแล้วมันมาออกซ้ำอีกเขาก็จะไม่เจ็บแล้วแต่ถ้าพอไปออกที่

ช่วงนี้ที่ว่าออกที่ตาเขาก็จะแสบตาตลอด
นี่แหละค่ะก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่วันที่แปดวันที่เจ็ดแล้วนะคะ
คือเขาก็สงสัยพอดูจากแบบช่วงเวลาแล้วเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เพราะคุณแม่บอกว่าวันที่หนึ่งเมษายนเพิ่งจะพาน้องไปฉีดวัคซีนเข็มแรก
พอยังไม่ถึงสัปดาห์ก็เป็นอาการประหลาดที่เห็นนี้แล้วค่ะ
เรื่องนี้ค่ะทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
หรือว่าหมอหมูนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ยืนยันบอกไม่เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ
เท่าที่ศึกษามายังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้รายงานว่าฉีดวัคซีน
แล้วมันจะเป็นมีอาการแบบนี้หรือเป็นโรคนี้
อย่างกรณีน้องแพรวาเนี่ยทางคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นโรคเหงื่อออกเป็นเลือดนะคะ
โรคเหงื่อออกเป็นเลือดมีโรคนี้นะคะซึ่งทางการแพทย์เนี่ยเจอได้ไม่เยอะหรอกค่ะ
ปัจจุบันสาเหตุของโรคก็ยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัด
แต่เขาเชื่อมโยงกันว่าอาจจะมาจากความเครียดฮอร์โมนเพศเส้นเลือดไม่แข็งแรง
ทำให้เลือดออกจากผิวหนังและเยื่อบุอวัยวะอื่นๆตามร่างกาย
ซึ่งเวลาเขารักษาก็คือรักษาตามอาการ ซึ่งโรคนี้ก็คือสามารถที่จะรักษาให้หายได้นะคะ
แล้วก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของความผิดปกติที่เกิดขึ้นโดยมีความเชื่อมโยงกับความเครียด ซึ่งความเครียดนั้นไม่ทำให้เกิดอะไร ก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องฮอร์โมนในร่าง
กายอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกอ่า แต่ทั้งสองกรณีเนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตในกรณีของของสองกรณีนี้เนาะ ก็คือเป็นเรื่องของในเด็ก ซึ่งในเด็กเนี่ยบางครั้งเรื่องของเส้นเลือดก็อาจจะไม่ได้แข็งแรง ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดจริงนะคะ
แต่เรื่องนี้พอเป็นประเด็นขึ้นมาก็ รับทราบถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ผอโรงพยาบาลสุราธานีในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ก็รวมถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยก็จะไปเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ